ชาวบ้านก็ลือว่านี่แหละครับมันคืออาถรรพ์หรือเปล่า
เป็นเรื่องขนหัวลุกหรือเปล่า
วันศุกร์ที่ผ่านมาครับตำรวจสพสนามชายเขตรับแจ้งไปพบศพเด็กชายโอม
อายุเพียงห้าขวบครับที่บริเวณสระน้ำร้างขนาดใหญ่
เนื้อที่ประมาณสักสองไร่อยู่ท้ายหมู่บ้านเขาศรีเสียดพื้นที่หมู่สิบ
นะฮะตะบนคูยายหมีอำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คือน้องเนี่ยหายตัวไปวันพฤหัสที่ยี่สิบสองตุลาคม
ชาวบ้านเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โห
สาเหตุที่ทำให้น้องพัดหลงป่าตกน้ำเสียชีวิตเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่านะฮะ
เนื่องจากอะไรนี่คุณผู้ชมที่เห็นในภาพ
คือน้องเนี่ยนะมักจะไปหยิบหุ่นปั้นอะไรช้างม้า
รูปปั้นเจ้าที่ตายายจากศาลพระภูมิเพื่อนบ้านไปเล่นเป็นประจำ ครับ
นะฮะเอาลงมาเล่นข้างล่างนะฮะก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแหละนะ
ทีนี้นักข่าวก็ไปถามคุณยายท่านหนึ่งก็คือยายของน้องโอมเนี่ยบอกว่า
คุณยายสมบูรณ์นะฮะอายุเจ็ดสิบหกปีเขาบอกว่า
วันที่ยี่สิบสองเนี่ยสิบเอ็ดโมงโอมเนี่ยวิ่งไปวิ่งเล่นแถวบ้านตามปกติตามภาษาเด็ก
จนกระทั่งสี่โมงเย็นน้องโอมไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านไปทานข้าว
บอกชาวบ้านเออช่วยตามหาหลานหน่อยโอ้มันหายไปเนอะ
ก็หาทั้งคืนก็ไม่เจอนะคุณผู้ชมตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคม
จนกระทั่งวันศุกร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมตอนสิบเอ็ดโมง

แต่ไปเจอน้องโอมเนี่ยเสียชีวิตกลายเป็นศพลอยอืดขึ้นมาจากน้ำ

อยู่หลังหมู่บ้านนะครับโอ้โหคุณยายเสียใจมากนะฮะ
คุณยายเชื่อว่าสาเหตุที่น้องโอมพลัดหลงป่า
แล้วก็ไปเดินตกสระน้ำเสียชีวิตเนี่ย
ยายเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับ
เพราะโอมเนี่ยไม่น่าลุยป่าเอง

โอมไม่ใช่เด็กแบบนั้นไม่น่าจะลุยไล่มันสับปะหลัง
แล้วเข้าไปเล่นอะไรตรงเนี้ยเพราะโอมไม่เคยไปนะฮะ

ชาวบ้านเห็นว่าน้องโอมเนี่ยไปนั่งเล่นที่ศาลตายาย
อยู่ที่บ้านตะแกะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน
โดยน้องโอมไปเอาหุ่นปั้นช้างกับม้า
หุ่นปั้นเจ้าที่เจ้าทางคือหุ่นปั้นตายาย

ซึ่งอาจทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาโกรธหรือเปล่า

ทีนี้ตาแกะเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ชื่อจริงชื่อว่าในเกื้อนนะฮะ

เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุยายของโอม
ก็มาทำพิธีขอขมาสารตายายเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
แล้วเก็บหุ่นปั้นทั้งหมดกลับไปไว้บนศาลเหมือนเดิม

วันที่โอมาเล่นหุ่นปั้นตายายเนี่ย
ตาเองก็เห็นก็บอกโอมหยุดเล่นเอ้ย

ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นทำให้โอมเสียชีวิต
ส่วนเรื่องที่เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าตายาย
โกรธถึงขั้นกับเอาชีวิตโอมไปเนี่ย
ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับมันเป็นเรื่องลี้ลับ

ชาวบ้านก็บอกเป็นความเชื่อแหละว่าเป็นเรื่องของ
ลี้ลับเป็นอาถรรพ์ที่น้องไปเล่นกับหุ่นปั้นตายายนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยการชนสูตรพลิกศพน้องโอมไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ต่างจากครั้งแรกที่พบศพลักษณะคล้ายกับคอหัก
แต่พอส่งศพไปชนสูตรกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์

ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตคือน้องโอมจมน้ำเสียชีวิต
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายก็ทำให้ญาติไม่ติดใจ
แต่ก็พุ่งไปที่เรื่องของความยี่ลับมากกว่า
ตอนนี้ร่างน้องโอมก็เดี๋ยวจะมีการทำพิธีชาปนกิจศพในวันนี้แล้วนะครับ
ยังไงก็ตามเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องความเชื่อ
แต่ว่าเด็กบางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ผู้ใหญ่ต้องพยายามบอกหน่อยนะครับจะได้สบายใจ